ที่นักแล่นใบทั้งหญิงและชายของไทย
ได้ไปร่วมมหากรรมกีฬาโอลิมปิกพร้อมๆกัน

อยู่ที่ สำนักงาน
สำนักงานส่วนแยกที่สัตหีบ

เพื่อ ประฝีมือกับ นักแล่นใบรับรางวัลนะครับ ขอเรียนเชิญ ครับนักกีฬานะครับ

พระเจ้าอยู่หัวขณะนี้ผู้ที่เข้า
เส้นชัยคนแรกเดินทางมาที่หาดเตยงามเรียบร้อยแล้ว

เดี๋ยวเราจะไปคุยกับเขากันนะครับเพิ่งเดินทาง
มาถึงเมื่อสักครู่นี้เองนะครับ สวัสดีครับ ครับ นี่ก็คือพี่ สวัสดีครับ
นาวาตรีดำรงศักดิ์วงพิมพ์ครับอดีตเหรียญทองจากการแข่งขันกีฬา
ก่อนอื่นสอบถามก่อนครับว่าใช้เวลาเดินทางกี่ชั่วโมงครับเดินทางมาถึง เอ่อ
ประมาณสี่ชั่วโมง ยี่สิบนาที
เร็วมากเลยนะครับเมื่อเทียบกับระยะทาง
การแข่งขันในวันนี้เนี่ยถือว่าต้องเตรียมความพร้อมเตรียมร่างกายยังไงบ้างครับ
ก็ พักผ่อนให้พอนะครับ
ก็อืมมันก็ขึ้นอยู่กับสภาพลม
ด้วยว่าถ้าลมดีอย่างเงี้ยมันก็ใช้เวลาเวลาน้อย
แต่ถ้าลมเบาๆเนี่ย อันเนี้ยความอ่อนเพลียจะสูง
ก็ต้องพักผ่อนดื่มน้ำเยอะๆ
ด้วยประสบการณ์จากการแข่งขันในระดับนานาชาตินี่

วันนี้ก็ได้เยอะอะฮะ
เพราะว่า มันเรือใบมันอาศัยธรรมชาติอยู่แล้ว
ก็ต้องต้องใช้ธรรมชาติในการเอาชนะ
แล้วก็ ทิศทางต่างๆเนี่ยเราต้องดู
สำหรับวันนี้เนี่ยได้มีโอกาสตามรอยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

ความรู้สึกของพี่ดำรงศักดิ์เป็นยังไงบ้างครับ

ที่ได้ได้ข้ามอ่าวอีกครั้งหนึ่ง
ครั้งนี้ก็ไม่ใช่ครั้งที่ครั้งแรก
อะไรที่สนุกตื่นเต้นแล้วก็ท้าทายดี

ที่นาวาตรีดำรงศักดิ์นั้นจะเป็นผู้ชนะจากการแข่งขันในรายการนี้หรือเปล่าแค่ไง

และสำหรับผู้ที่แข่งขันคนอื่นนะครับ
ก็จะมาเทียบท่าที่บริเวณหาดเตยงามแห่งนี้นะครับ
และต้องมารอลุ้นกันครับว่าสุดท้ายแล้ว

และนี่ก็คือความเคลื่อนไหวจากหาดเตยงามนะครับ

วิรวิทย์เจริญเชื้อ ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากหาดเตยงาม อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรีครับ
หลังจากที่เหล่าบรรดานักเล่นใบนั้นออกจากจุดสตาร์ท
ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีครับ
ขณะนี้นักเล่นใบทั้ง แปดสิบเจ็ด ชีวิตนั้นต่างก็พยายามนำเรือใบของตนเอง
เข้าเส้นชัยณบริเวณหาดเตยงามแห่งนี้ให้เร็วที่สุดครับ
แต่วันนี้ต้องประสบปัญหาเล็กน้อยเมื่อคลื่นลมค่อนข้างเบา
ทำให้ต้องออกแรงในการเล่นใบมากเป็นพิเศษครับ
การแข่งขันเรือใบข้ามอ่าวเฉลิมพระเกียรติครบรอบ ห้าสิบ ปีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
แล่นเรือใบประเภทโอเคด้วยพระองค์เอง
จากพระราชวังไกลกังวลอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคิริขัน
มายังหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินอำเภอสัตหีบ
บริเวณหาดเตยงามเพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับเหล่านาวิกโยธิน
ใช้เวลาในการแล่นใบ สิบเจ็ด ชั่วโมง
เรือที่เข้าแข่งขันในวันนี้จะมีทั้งสิ้น สิบ ประเภท
ตามรูปแบบการแข่งขันที่เปิดโอเพ่นนะครับ
มีทั้งเรือใหญ่อย่างเรือคิวโบ๊ทที่ต้องใช้ผู้เล่นใบ สี่ถึงเจ็ด คน
ซึ่งทั้งหมดจะต้องเล่นใบในเส้นทางเดียวกับที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
แล่นใบเมื่อห้าสิบปีที่แล้ว
รวมระยะทาง หกสิบ ไมล์ทะเลหรือ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด กิโลเมตรครับ
สภาพอากาศในวันนี้ค่อนข้างร้อนจัดครับ
รวมถึงกระแสลมในวันนี้มีคลื่นแล้วก็กระแสลมค่อนข้างเบา
ทำให้เรือนั้นก็ต้องออกแรงพอสมควรนะครับในการแล่นใบ
อย่างไรก็ตามเรือที่เข้าเส้นชัยในลำแรกนั้นไม่ได้หมายความว่าจะเป็นผู้ชนะในทันทีครับ
เพราะฝ่ายจัดการแข่งขันนั้นก็ได้กำหนดแต้มต่อสำหรับเรือแต่ละประเภทไว้
เรือใหญ่ซึ่งจะแล่นไปได้เร็วนั้นก็จะมีแต้มต่อที่น้อยกว่าเรือเล็กนะครับ
ทำให้ผู้ที่เข้าเส้นชัยเป็นคนแรกนั้นไม่จำเป็นครับที่จะต้องเป็นผู้ชนะเสมอไป
แต่อย่างไรก็ตามชัยชนะนั้นก็ไม่ได้เป็นสิ่งสำคัญเมื่อเทียบกับการร่วมเฉลิมฉลองในพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ที่ทรงแล่นใบจากอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มาที่หาดเตยงามแห่งนี้ครับ
สำหรับในช่วงเย็นนะครับท่านองคมนตรีพลเรือเอกชุมพลปัจจุสานนท์นั้นจะเดินทางมาเป็นประธานในพิธี
เพื่อมอบรางวัลและเกียรติบัตรให้กับเหล่านักแล่นใบที่แข่งขันในวันนี้ครับ
และด้านหลังผมนี้นะครับ เรือใบที่เข้าเส้นชัยก็จะมาขึ้นเทียบท่าที่ชายหาดเตยงามด้านหลังของผมนี้นะครับ
ก่อนที่จะมาวัดกันอีกครั้งครับว่าเรือลำใดจะเป็นผู้ชนะสำหรับการแข่งขันในวันนี้ครับ
และนี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดที่เกิดขึ้นในช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ
วีรวิทย์เจริญเชื้อ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากหาดเตยงาม อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรีครับ